ตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อย
คุณผู้ชมหลายจังหวัดเองก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
ทางภาคใต้เองตอนนี้ก็มีฝนตกหนักติดต่อกัน
ทำให้น้ำท่วมหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ไปดูที่จังหวัดสุมราชธานีกันหน่อยนะฮะก็ยังคงเกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง

อย่างที่ฝั่งอันดามันก็ทำให้ฝนตกหนัก
แล้วก็เป็นพื้นที่รองรับน้ำจากพื้นที่ต่างแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
เช่นกระบี่พังงามระนองนะฮะก็ส่งผลให้น้ำท่วมแล้วสองอำเภอ
คืออำเภอชายบุรีเริ่มมีน้ำเอิญล้นตลิ่ง
จากครองชายบุรีเข้าไปท่วมพื้นที่การเกษตรและถนนในหมู่บ้านสองหมู่บ้าน
ดูสิฮะมันจะมิดต้นมะพร้าวต้นอะไรอยู่แล้วนะเนี่ยฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็การสัญจรลำบากนะครับ
ส่วนที่อำเภอพนมน้ำในครองศกไห่
น้ำในคลองศกไหล่นะฮะก็ไหลเข้าท่วมในพื้นที่รุ่มบางจุดแล้ว
ส่วนนายน้ำในเขื่อนรัชประพาก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติดีครับ
ปริมาณน้ำอยู่ที่๑๗๘ยังไม่เต็มความจุ
หรือรองรับน้ำได้อีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านลูกบาทเมตรครับ
ส่วนพื้นที่จังหวัดกระบี่นะคะฝนตกต่อเนื่องเหมือนที่สุราษฎร์เลย
ทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรค่ะ
ท่วมพื้นที่สวนปามสวนยางพารา
และไปท่วมถนนสายพรุดินนาบ้านควนหวายแดงในอำเภอคลองท่อม
ตอนนี้ถนนเส้นนี้ถูกน้ำท่วมนะคะระยะทางประมาณสองร้อยเมตร
บางช่วงสูงถึงหนึ่งเมตร

ส่งผลให้ชาวบ้านสามหมู่บ้านได้รับความเดือดร้อน
ก็ต้องใช้เส้นทางอ้อมในการเดินทางไปนะคะ
ขณะที่อำเภอกเกาะลันตากองทัพเรือภาคที่
ได้รับแจ้งมีชาวประมงเอาอวนไปดักจับปลา
บริเวณหาดคอกวางในตำบลสารด่าน
ก่อนที่จะถูกคลื่นซัดจมหายไปค่ะ
คนที่หายไปทราบชื่อคือนายดังเห็นครบคนนะคะ
อายุห้าสิบหกปี แต่ว่าข่าวร้ายก็มีต่อมานะคะ
เพราะว่าไปพบศพแล้วนะคะศพของนายดังเห็น
ห่างจากชายหาดจากจุดเกิดเหตุ
ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ส่วนตอนนี้เรือนำเที่ยวและเรือประมงขนาดเล็กสามร้อยลำค่ะ
จอดหลบคลื่นลมบริเวณท่าเทียบเรือหาดนพรัฐธารา
และงดพานักท่องเที่ยวออกเข้าไปออกไปเที่ยวในทะเล
เนื่องจากคลื่นสูง สามถึงสี่ เมตร
แต่เรือนำเที่ยวขนาดใหญ่ทยอยนำนักท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆกลับเข้าฝั่งนะคะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่
ตอนนี้ก็ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำและลำคลอง
ต่างในพื้นที่อำเภอลำทับและอำเภอคลองท่อม
รับมือสถานการณ์น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
ส่วนเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา
ก็แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่หกอำเภอนะครับประกอบไปด้วยอำเภอตะกัวทุ่ง
อำเภอตะกัวป่าอำเภอท้ายเหมืองอำเภอกระโปรงอำเภอคุระบุรีและอำเภอเมือง
เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มหลังจากในพื้นที่มีฝนตกหนัก
ทำให้แม่น้ำแล้วก็คลองต่างๆมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีสีขุ่นอย่างที่เห็นด้วย
วัดปริมาณน้ำสะสมได้เกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรด้วยนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ก็ประสบปัญหา
เรื่องของฝนตกน้ำท่วมแบบนี้ระวังกันด้วยนะครับ
ก็เป็นไปตามคำเตือนของกรมอุตุที่ประกาศไว้วันที่ สี่
สิงหาคมที่ผ่านมา ห้า ถึงเก้า
ก็เหลืออีกหนึ่งวันนะที่ต้องระมัดระวังภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก